ช่วงปีใหม่ เออ โอ้ จะ ไปทำอะไรได้ ก็ไป นั่งถักเถาวัลย์ อะพี่ว่าพี่ว่าไป ไหน ทำไมอะ
มีบนเวทีด้วยแล้วก็วางไมค์เสร็จแล้วก็เข้าป่าไปถักเถาวัลย์เป็นเปีย
โอ้ยไปถ่ายต้นไม้ อยู่ในป่า อ่า แล้วก็ แล้ว

ไม่ไปเขาอยากเขาชอบไป เขาดาวใน โรงแรมขอพักแป๊บนึง
เขาดาวอยู่ในโรงแรมคือไม่ออกไปไหนเพราะว่ากอยู่ในโรงแรม

เขาถ่ายกับเพื่อน อ๋อ อย่าไปเจาะอย่าไป อย่าไปเจาะ
แมนบอกพี่หน่อยซิว่าจะมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่า

ในโรงแรมของพี่เหตุการณ์อย่างนั้นหรือเปล่า?

โอ้ยผมว่ามีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายแน่นอนครับ

เพราะว่าตัวเลขแต่ละตัวนะครับก็สามารถบอกแนวโน้ม
ของ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้น เออ

ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมีทั้งดี

มีเรื่องราวดีๆเยอะแยะมากมายไปชม วี ที อาร์ พร้อมกันเลยครับ
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้

สัปดาห์นี้เราจะมาพูดถึงตัวเลข
ในเบอร์โทรศัพท์ที่มีแนวโน้ม
อาจเกิดเหตุการณ์แบบไม่คาดฝัน
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ

ส่วนคนที่มีเลข ศูนย์สาม และ ศูนย์แปด ในเบอร์โทรศัพท์

เพราะมีแนวโน้มที่จะล้มป่วยแบบเฉียบพลันครับ
แล้วคนที่มีเลข ห้าเจ็ด และ เจ็ดห้า ในเบอร์โทรศัพท์

เพราะมีแนวโน้มอาจเกิดเรื่องทะเลาะวิวาท

มาถึงคนที่มีเลข หนึ่งแปด แปดหนึ่ง และ
ติดกันหลายๆตัวในเบอร์โทรศัพท์
มีแนวโน้มที่จะมีงานเข้ากระทันหัน
จนทำให้ไม่ได้พักผ่อนนะครับ
สำหรับคนที่มีเลข สอง สาม สาม สอง และเลขหกหลายๆตัว

เพราะอาจเกิดเหตุการณ์รถไฟชนกัน
ระหว่างแฟนกับกิ๊กแบบไม่คาดฝันครับ
แล้วคนที่มีเลข ศูนย์สอง และ ศูนย์ห้า ในเบอร์โทรศัพท์

เพราะมีแนวโน้มจะถูกขโมยของหรือของหายครับ
มาถึงคนที่มีเลข หกหนึ่ง และ หกเก้า ในเบอร์โทรศัพท์

เพราะมีแนวโน้มจะเจอเนื้อคู่อย่างไม่คาดฝันครับ
ส่วนคนที่มีเลข เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า และเลข
ติดกันหลายๆตัวในเบอร์โทรศัพท์
มีแนวโน้มจะได้เดินทางไปต่างประเทศ

สุดท้ายสำหรับคนที่มีเลข
และ เก้าแปดเจ็ด ในเบอร์โทรศัพท์
มีแนวโน้มที่จะรวยเปรี้ยงแบบไม่คาดฝันครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่มีเลขกลุ่มเสี่ยง

เพราะนี่เป็นเพียงสถิติตัวเลขที่มีแนวโน้มเท่านั้น
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็อย่าลืมดูแลตัวเอง
รักษาเนื้อรักษาตัวกันให้ดีนะครับ
อย่างที่บอกนะคุณผู้ชมฮะว่า

ใครที่มีตัวเลขกลุ่มเสี่ยงเนี่ยก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะฮะ
เพราะว่าเป็นเพียงแค่สถิติตัวเลขเท่านั้นเองนะครับ
แนวโน้มอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้
จริงครับ เพราะว่าเรื่องของตัวเลขก็เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งนะครับจริง
ที่สามารถขับเคลื่อนพลังงานด้านบวกได้นะครับ
ถ้าเกิดหยิบตัวเลขมาใช้ให้อย่างถูกต้องและใช้ให้เป็นนะครับ
ครับรับรองว่าจะเจอแต่สิ่งที่ดีๆครับ
ถูกต้องส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ที่สติสัมปชัญญะของเราเป็น หลักกันแหละถูกต้องครับ

มีความสุขนะฮะในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับ

ห้า คุณผู้ชมเปิดมาเจอแน่นอนทางช่องไทยรัฐทีวีค่ะ

คุณผู้ชม คุณผู้ชมฟังตรงนี้นะ
สำหรับใครที่โอรู้สึกว่าปี ห้าแปด ติดติดขัดขัด
ปี ห้าเก้า เราจะลื่นไหลไถลไถลรื่น
ใช่มีแต่ความสุขเห็งรวยนะคะ

ใช่ครับ ไม่เอารักกันไว้เถอะนะฮะเรา

แล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีหน้านะครับ ปี ห้าเก้า

เฮ้ อะวันนี้หมดเวลาแล้วเนาะ

สวัสดีค่ะ
อยากให้คุณแมนช่วยดูตัวเลขสวยๆค่ะเผื่อไปเจอลูกค้าเยอะๆนะคะขายของดีครับ
จะได้ตังค์เยอะๆวันข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่ก่อนวันเกิดจนตอนนี้ค่ะไม่มี
เรื่องดีเลย ทั้งเรื่องการงาน เรื่องที่บ้านเรื่องสุขภาพค่ะ
อยากรู้ว่าหนูจะมีอะไรดีๆเข้ามาบ้างไหม ครับ
เล่นหนังมาทั้งหมดนะที่ผ่านมา สี่ร้อยกว่าเรื่อง ทั้งหมด
สี่ร้อยกว่าเรื่อง ตัวเลขพี่จิ๊กมีตัวเลขตัวไหนที่บ่งบอกถึงความเป็นนางเอกซุปตาร์
เลขที่ ไอ ดี ครับ จะเป็นตัวเลขที่บ่งบอกถึงความเป็น star ครับ

ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขของพี่อั๋นน่าจะเป็นเกี่ยวกับมุมของความเป็นเลขเกี่ยวกับความขยันมากกว่า
ขยันในหลาย ๆ อย่างในการแบบหาเงินขยันในการไม่หยุดนิ่งครับครับ